ได้เห็นได้เจอในสิ่งที่เกิดมาชีวิตนี้

ดูไกลเหมือนหิมะคิงปุ้ย โอ้ยขาวโพลนเลย โอ้เนี่ย
ถ้าเกิดไม่เห็นหมาเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าเป็นเมืองไทย
มันเหมือนแบบพวกที่ราบสูงที่จีนนะนะ ใช่

คุณผู้ชมคลิปนี้ชาวบ้านในพื้นที่ถ่ายไว้นะคะ
สักประมาณบ่ายสามโมงครึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ
หลังจากที่เกิดพายุฤดูร้อนในพื้นที่
ลูกเห็บตกอย่างหนักเลยนะคะ
โดยเฉพาะที่บ้านหัวแม่เมืองหมู่เจ็ดตำบลเวียงเหนืออำเภอปลาย
จังหวัดแม่ห้องศรค่ะลูกเห็บตกมาอย่างหนักเลย
คนในพื้นที่บอกว่าแหมใจหนึ่งก็กลัวใจหนึ่งก็อยากถ่ายนะครับ
เพราะเกิดมาชีวิตนี้ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย

ไม่เคย ไม่มีทางเลยคนในพื้นที่บอกว่านี่ขนาดปกติ อยู่กรุงเทพนี่ไม่มีทางเลย
นี่เหนือนี่หนาวนะคะยังไม่เคยเจออะไรแบบนี้เหมือนกันนะคะ
นอกจากนี้ค่ะพายุฤดูร้อนแล้วก็พายุลูกเห็บยังส่งผลให้
พืชผลทางการเกษตรแล้วก็บ้านเรือนเนี่ยได้รับความเสียหายด้วยนะคะ
ล่าสุดค่ะทางในอำเภอปลายสั่งการให้ทุกหมู่บ้านเร่งสำรวจความเสียหาย
แล้วก็แจ้งเตือนให้เฝ้าระวังสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันในช่วงนี้ด้วยนะคะ
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ไม่ใช่สายฝนนะคะ
นั่นคือลูกเห็บนะที่ตกลงมาแหมเหมือนสายฝนเลยนะมองไกล
มันแข็งด้วยนะ มันแข็งด้วยนี่โอ้โหบรรยากาศที่แม่ห้องศรนะคะ